ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าแน่นอนว่าการปฏิบัติการต้องดำเนินต่อไป
แต่ก็ต้องมองล่วงหน้าไปด้วย
ถ้าเราเจอทั้งสิบสามคนเราจะช่วยเขาแบบไหนยังไง
รวดเร็วที่สุดไปถึงมือหมอมือแพทย์

ซ้อมแผนการนำทั้งสิบสามคนที่ศูนย์หายไปยังโรงพยาบาล
จะทำยังไงให้รวดเร็วที่สุดนะครับ
วันนี้การซ้อมเนี่ยเมื่อเจ้าหน้าที่พบผู้สูญหายทั้งสิบสามคนภายในถ้ำ

ยังไม่นำตัวออกมานะครับ
ก็อาจจะมีทั้งการที่ต้องใช้สำลีใช้ผ้าก๊อส
หรืออุปกรณ์เอามาปิดตาไว้ก่อน

หลังจากที่พวกเขาอยู่ในสถานที่ที่แบบมืดมิดติดต่อกันมา

ณเวลานี้ก็เจ็ดวันแล้วนะฮะ
วันกับอีกหลายชั่วโมงแล้วนะครับ
จากนั้นจะนำตัวขึ้นเปรย์นะครับ

ที่จอดรอประจำจุดอยู่ทั้งหมดสิบสามคันเลยนะฮะ
คันต่อ๑ผู้ประสบภัย๑คนเลย
มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลแบบเต็มรูปแบบทุกคันนะครับ
เมื่อรถพยาบาลได้ผู้ประสบภัยมาแล้ว
ก็จะขับพาผู้ประสบภัยไปยังโรงพยาบาลสนามทบก่อนนะครับ
ก็ตั้งอยู่ที่บริเวณพื้นที่นะครับ

ซึ่งที่นี่มีลักษณะเป็นเต็นต์สี่หลัง
มีอุปกรณ์ที่จำเป็นและการปฏิบัติตามหลักสากล

มีการกันพื้นที่ปลอดเชื้อไว้ด้วยเพราะว่าติดอยู่ในถ้ำเป็นเวลานาน
มีความชื้นจากน้ำเยอะจากสภาพภายในถ้ำเยอะนะครับ
มีบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการช่วยชีวิต
มีการตรวจประเมินสภาพร่างกายว่าบาดเจ็บหนักหรือว่าวิกฤตเพียงใด
เพื่อคัดกรองก่อนว่าอาการของทั้งสิบสามคนนั้นแต่ละคนนั้นอยู่ในระดับไหน
แล้วก็จะทำประวัติและพิมพ์ลายนิ้วมือเอาไว้ด้วย
ถ้าอาการหนักนะครับก็อาจจะต้องจำเป็นใช้เฮลิคอปเตอร์พาไปส่งนะฮะ
ถ้าอาการไม่หนักก็ขึ้นรถพยาบาลไปต่อนะครับไปยังโรงพยาบาล
จากนั้นก็นำแต่ละคนไปที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่งตัวไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่ที่ใกล้เคียงที่สุดตามความเหมาะสมของอาการแต่ละคน
ถ้าคนที่มีอาการหนักหรือวิกฤตต้องลำเลียงไปที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์
ซึ่งก็จะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะครับแล้วก็นำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ไปส่งยังโรงพยาบาลที่เหมาะสมที่มีความพร้อมในการรักษาอาการผู้ประสบภัยให้มากที่สุดต่อไป
วันนี้ก็ได้ซักซ้อมกันนะครับ ก็ถือว่า เป็นความจำเป็นนะครับที่ต้องซักซ้อมกัน แล้วก็ทำให้เห็นปัญหาจริง ๆ นะครับ
อย่างที่ผู้ราชการจังหวัดเชียงรายบอกนะครับคุณอรัชพร รถติดรถออกไม่ได้หรือว่ารถ พยาบาลหรือว่ารถกู้ชีพกู้ภัยค่ะ อืม
บางคันก็ไม่ค่อยได้มาในพื้นที่หาทางที่ใกล้ที่สุดไม่เจอ
เหล่านี้ดีที่เราได้ซ้อมและเรารู้ก่อนก่อนที่เราจะเจอทั้งสิบสามคนแล้วมาเจอปัญหาพวกนี้